สมเด็จพระบรมชนกนาถ และสมเด็จพระบรมราชชนนี
ทรงเป็นแบบอย่างอันงดงามในเรื่องการเสียสละและช่วยเหลือผู้อื่น
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำเนินรอยตามพระยุคลบาทมาโดยตลอด
ให้แผ่ขยายออกไปในวงกว้าง ซึ่งจะสร้างความสุขใจร่วมกัน
ทั้งผู้ให้และผู้รับทั่วทั้งสังคมไทย
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ
ในชื่อโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ
ประชาชนจิตอาสาจากภาครัฐ เอกชน และประชาชนทั่วไปในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
พร้อมใจกันบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม ทั้งกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในชุมชนของตน
หรือแม้ในยามเกิดความเดือดร้อนในพื้นที่ต่างๆ
ภูมิใจค่ะที่ได้เป็นจิตอาสา
ผมภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นครับ

เห็นพี่ๆทำงานแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับเขาด้วยค่ะ
เห็นผลงานที่ทำแล้วมีความสำเร็จรู้ล่วงไปได้ดีนี่ยิ่งภูมิใจครับ
มีรอยยิ้มทุกครั้งที่ได้ทำค่ะ
นี่คือพลังแห่งความรัก ความสามัคคีของคนในชาติ
ที่ร่วมกันทำความดี มีจิตใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันซึ่งกันและกัน
ก่อให้เกิดสังคมแห่งรอยยิ้มที่น่าอยู่และเต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริง